ประวัติอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี

ขึ้นคล่อมเลยแล้วก็เอาอะไรไม่รู้ไปถูเนื้อถูตัวผู้หญิง
คนเขาวิภาควิจารณ์กันให้แซ่ดเลยว่า
โอ้โหทำแบบนี้อาบัติไหมล่ะท่าน
คุณผู้ชมนี่ค่ะคือทางซ้ายเนี่ย
อันนี้เป็นภาพแอบถ่ายดูก็รู้เนอะจากมุมบันไดของกุฏิ

กำลังเหมือนเอามือไปถูรูปอะไรตัวอยู่อะนะคะ

คลิปนี้เพจแม่ทัพลิงสองทับสามโพสต์เอาไว้ค่ะ

นี่หรือคือวิธีไล่ผีของพระ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดดอนงิ้วในอำเภอนาตานอุบลราชธานี
ไปตรวจสอบที่ว่าคือไปคุยกับพระประวัติที่อยู่ในคลิปเลยนะคะ
พระประวัติไตรแก้วอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นพระลูกวัด

ก็เลยมาให้อัตมาช่วยรักษา
เพราะรู้ว่าอัตมาเนี่ยมีคาถาอาคม
หนีมันเจ็บหันเจ็บหนีมันแลนมันบ่เศร้าหัน มันเอา เบิดสิบก็มี

อดให้ เอาไข่มาสองดวงถอดให้ เท่านั้น สิเฮ็ดอีหยัง ครับ อืม อืม มีการมีการเก็บค่าคู่ค่าหยังบ่ครับ

มีการได้แตะเนื้อต้องตัวทั้ง

ข่อยก็ข่อยมาบัดนี้มันมาถ่ายบัดนั้นนี่นี่

เอาใจเย็นๆครับหลวงพ่อ อ่าอันนี้ถาม บ้า

ใจเย็นครับพ่อใจเย็นพ่อ หัว

พอพระประวัติบอกไม่ได้เอามือถู

ไข่อะ ไข่ไก่ไข่เป็ดน่ะ

คนแถวนี้เขาชอบแวะเวียนมาให้

วิธีการรักษาคาถาอาคมที่ว่ามีอะ

เสกคาถาลงไข่ไก่กับไข่เป็ด
แล้วก็เอาไข่ไปถูตามลำตัว

อาตมาไม่ได้ไปแตะเนื้อต้องตัวตามที่เข้าใจ

แล้วคนที่มารักษาไม่ได้มีแต่ผู้หญิงผู้ชายก็มีแต่อันนี้มุมกล้องมันอาจจะเห็นแค่อยู่กันสองคน
ช่วยเหลือคนที่มีทุกข์ให้หายทุกข์

แล้วก็ชอบไปร้องเรียนหลายที่ทำแบบนี้มานานแล้วด้วย
ก็คือถ้าเรารู้ว่ามีคนชอบหาเรื่องเราเนี่ย

ไม่ฟังพระประวัติอีกแล้วเขาบอกเขาโปรดสัตว์คนมาทำคุณสัย

เนี่ยคุณเป็นพระเนี่ยเป็นพระ

อันนี้ผิดผิดกฎพระใช่ไหมคะ ปราชิกนะครับ

หนึ่งในสี่เนี่ยก็คือเสพเมถุน

ลักทรัพย์ ฆ่าคนตาย แล้วก็อวดอุตริมนุษยธรรม
อันนี้คืออาบัติปราชิกนี่คือไม่ต้องศึกนะฮะ
พ้นจากความเป็นพระทันทีโดยไม่ต้องศึก

คือถ้ารู้ตัวเนี่ยหรือว่าใครรู้เนี่ยความจริงเนี่ยคุณไม่ต้องไปจับศึกอะ
มันพ้นทันทีแล้วคุณมาอวดอุตลิว่าโอ้นี่ช่วยไล่ผี
แถมนี้ยังผู้หญิงนะเป็นศรีกานะ
บางภาพเนี่ยมีภาพนิ่งหลุดออกมาเนี่ยไปเปิดก้งเปิดก้น
ไปพลิกหน้าพลิกหลังดูก้นเขาอีกด้วยซ้ำนะ

โอ้โหอะ คือ
มันมีภาพนิ่งที่บางภาพเนี่ยเขาบอก

นี่เหรอคะแล้วเดี๋ยวนะพระแต่งตัวครึ่งท่อนเหรอคะ

เออคือเอาเป็นว่ามันไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงก็แล้วกัน
อันนี้จากฝั่งคาราวาสที่มองดูหลายคนอะนะ
ส่วนฝั่งสงฆ์ว่ายังไง

อีกคนนึงคือเจ้าอาวาสพระอธิการคำผอนฐานวิโรอายุหกสิบสองปี

ย้ายมาวัดนี้เพราะเจ้าอาวาสองค์เดิมมรณภาพ
เตือนไม่รู้กี่ทีพูดไม่รู้เท่าไหร่
เขาไม่ฟังอาตนามาเลย

ไปแจ้งให้เจ้าคณะอำเภอเพิ่นทราบ

ความเป็นจริงอาตมาว่าอยากให้ไปจำพรรษาหม่องอื่น

พอบังคับไว้อยู่ แต่ว่าการรักษาก็บ่ถึง บ่น่าสิควรไปถึงขั้นนั้นนะ
คือเจ้าอาวาสบอกว่านอกจากเรื่องความไม่เหมาะสมแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่เจ้าวาดกังวลก็คือเวลาคนมาทำพิธีกันเยอะเนี่ย

โควงโควิดสิบเก้าล่ะโยมไม่กลัวกันบ้างเหรอแห่กันมาน่ะ
คือท่านเจ้าวาดบอกว่าเตือนแล้วแล้วเขาไม่ฟังไม่รู้จะทำยังไง
ด้วยความเคารพท่านเจ้าวาดนะฮะท่านเจ้าวาดก็ต้องไปแจ้งเรื่องนี้กับเจ้าคณะตำบล

หรือเจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าคณะจังหวัดหรือสำนักพุทธจังหวัด

มาดำเนินการกับ พระรูปนี้ มาสอบสวนกันเลยว่าพฤติกรรมที่ท่านทำเนี่ย
ท่านเป็นการแบบอะไรนะ เขาใช้คำว่าอะไรนะ

โกรธสัตว์จริงหรือเปล่า หรือว่ามันผิดอะไรยังไงจะได้จัดการให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเนี่ย

คือพระเนี่ยถ้าจำเป็นจริงแล้วต้องไปแตะต้องกายของศรีกาของผู้หญิงเนี่ย
อันนี้นี่ไงภาพนี้ที่เขาบอกว่าโอ้โหมัน
มีอย่างเดียวนะผมบอกไว้เลยมีอย่างเดียว คือโยมแม่
หรือว่าญาติผู้ใหญ่ปู่ยายย่าอะไรที่แบบโอ้โหเราต้องไปดูแลไปโปรดสัตว์เขาไปดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัว
ยามเขาเจ็บไข้ไม่สบายเขาไม่ไหวแล้วอย่างนั้นเนี่ยได้
แล้วก็ไปปรงอาบัติอะไรกันไปเพราะว่าทำไปด้วยความจำเป็น

ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่เรื่องนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านดอนยิวเขาบอกว่าเรื่องนี้รู้มานานแล้วเพราะว่าพระประวัติทำพฤติกรรมแบบนี้ตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสคนก่อนแล้วที่มรณภาพไปแล้วอะ

คือทางชาวบ้านเองก็ไม่สบายใจเคยไปคุยผู้ใหญ่บ้านบอกไปคุยหลายครั้งแล้วเหมือนกันก็ขนาดเจ้าอาวาสเตือนยังไม่ฟังผมเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านจะฟังผมไหม
แล้วทางผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกว่าเราชาวบ้านก็สายคาราวาสเราก็ไม่แน่ใจเนอะว่ามันผิดกฎของสงฆ์ในระดับไหนยังไง
ก็อยากจะฝากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน้าที่ของสงฆ์ช่วยจัดการหน่อยก็แล้วกัน
เมื่อกี้นักข่าวเราไปคุยด้วยพระประวัติก็เถียงจังเลย
ขึ้นเลยแหละอย่าให้โมโหนะพูดประโยคนี้ขึ้นมานะบอกอย่าให้โมโหนะ
คือสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยถ้าพระประวัติถ้าฟังอยู่เนี่ยแล้วคิดว่าผมพูดผิดเนี่ยก็บอกมาได้นะฮะ

ผมก็อยากคุยกับพระประวัติอยู่เหมือนกัน

ไม่อยากอะผมอะผมอยากจะจะนั่งอยากจะถามหน่อยว่าท่านเถียงเถียงมาได้ยังไง เถียงว่าโปรดสัตว์เนี่ย